ศกตำรวจภูธรภาคสี่ที่มีการให้สัมภาษณ์กับผู้ประกาศ
แล้วก็มีการหลุดหัวเราะออกมา

เพราะว่าเอาจริงคนก็ตัดคลิปไปเป็นไวรัลในโซเชียล
ถามว่าเฮ้ยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันสะเทือนขวัญนะ
ผู้ประกาศถามว่าตอนนี้มีผู้เสียชีวิตแล้ว สามสิบสอง คน
รวมคนก่อเหตุหรือยังทำไมท่านถึงหัวเราะ

คือผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคสี่นี่สั่งปลดแล้วนะคะ
แต่ก่อนอื่นเดี๋ยวจะให้ย้อนไปดูคลิปให้สัมภาษณ์
ของรองเต๋อโฆษกภาคสี่กันก่อนค่ะ
บาดเจ็บสาหัสยังไม่ได้ยังไม่ได้อัพ
ยังไม่ได้รับรายงานนะครับว่า
ทั้งสิ้นกี่รายครับทราบแต่ผู้เสียชีวิตครับ
ค่ะ ผู้เสียชีวิต สามสิบสอง คนรวมถึงตัวผู้ก่อเหตุด้วยใช่แล้ว

ถามขึ้นมาเนี่ยผมเลยคิดขึ้นมาเลยว่าเอ๊ะมันรวมอย่างวะ เอ อืม
โทษนะอันนี้ขออนุญาตผมเลยคิดขึ้นมาเลยมันรวมอย่างไอ้
เนี่ยคุณผู้ชมท่อนนี้นี่แหละค่ะ
ถามว่าเหตุการณ์สะเทือนขวัญแบบนี้
อดผู้เสียชีวิตณตอนนั้นนะคือสามสิบสองศพ
อ้าวแล้วแล้วคือการที่แบบนักข่าวถามเพื่อที่จะอัปเดตยอด

อยากให้คุณผู้ชมฟังข่าวนี้ให้จบนะเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง
แล้วเดี๋ยวในมุมของรองเต๋อเนี่ยท่านมีการออกมาโพสต์ความเคลื่อนไหวด้วย
เรื่องนี้ว่าท่านคิดยังไงรู้สึกยังไงนะคะ
แต่สาเหตุที่คุณผู้ชมได้ฟังไปเมื่อสักครู่แล้ว
กำลังให้สัมภาษณ์ทางโทรศัพท์กับทางพลตำรวจตรีไพศาลลือสมบูรณ์

ก็สื่อก็จะเรียกท่านนะนะว่ารองเต๋อรองเต๋อ
เพราะว่าท่านเนี่ยทำงานในฐานะโฆษกตำรวจภูธรภาคสี่
ถามเกี่ยวกับยอดผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ซึ่งท่านก็หัวเราะมาเนี่ยค่ะ

พลตำรวจโทยันยงเวทโอสถผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสี่เนี่ย
มีคำสั่งปลดโคศกหรือว่ารองเต๋อ
ปลดรองเต๋อให้พ้นจากการเป็นโฆษกตำรวจภูธรภาคสี่แล้ว

ก็คือพลตำรวจตรีพุทธิพงศ์มุสิกูล
รองผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคสี่เนี่ย
ให้มาดำรงตำแหน่งโคศกแทน
แล้วที่บอกไงว่าฟังข่าวนี้ต้องฟังให้จบ

โพสต์เฟซบุ๊กต่อแฟนคลับ

คนบ้าเท่านั้นที่หัวเราะกับเหตุการณ์สะเทือนขวัญนี้

ที่ทำไมผมไม่ถามข้อมูลจากผู้กำกับมาให้ครบถ้วนกระบวนความ

เพราะผมไม่ได้ถามผู้กำกับมาให้หมด

ผมก็คงจะหัวเราะมันทุกช่องไปแล้ว

บอกว่าชีวิตโคศกสองปี

ชีวิตโคศกเนี่ยมีแต่เจ้ากับเจ๊งครับ